เหตุการณ์ในโลกโซเชียลค่ะ มีการแชร์กันขึ้น
แพทย์หญิงคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ก็ได้แชร์ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยเข้าไปบุกเข้าไปในคณะนะคะ
แล้วก็ได้ทรัพย์สินไปหลายอย่าง
อยากให้ช่วยกันตามหาคนร้ายคนนี้หน่อย

มีจังหวะการการโค้งที่ดูบิดผิดรูปนิดหนึ่ง

หุ่นหรือเปล่าน่าจะเป็นหุ่นของแบบที่เขาขโมยจะขโมยทำไมเนาะหุ่น
คุณรัชพรตั้งข้อสังเกตนะคะ นี่คือใบหน้าของคนร้ายค่ะ งง
เป็นชายตัดผมเกลียนสวมเสื้อแจ็คเก็ต
อุ้มกระเป๋าเป้ออกจากตึกทำงานคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พร้อมกับข้อความระบุคนร้ายสวมรอยเข้าไปในภาควิชา

ขอให้ช่วยกันแชร์ภาพนี้ต่อไปเพื่อเตือนให้ทุกคนระมัดระวัง
รวมทั้งช่วยเป็นเบาะแสนำไปสู่การจับตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
แพทย์หญิงเอื้อมแขสุขประเสริฐนะคะผู้เสียหาย

บอกว่าคนร้ายแต่งตัวลักษณะคล้ายช่างที่ทำงานภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
บุกเข้าไปขโมยเอาทรัพย์สินต่าง

มีโจรนะคะเข้าไปในภาควิชา
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนเป็นผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบกว่าปี

มีคนให้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งสึกมา
หรือว่าอาจจะเพิ่งออกจากคุกหรือเปล่า

แล้วก็แล้วก็เดิน ผ่านประตูภาคเข้ามา
ซึ่งจริงๆแล้วประตูผ้าจะต้องถูกเปิดโดยคีย์การ์ด

ว่ามัน หาช่วงเวลาที่คนเปิดประตูคาไว้

ก็เลยไม่ได้ทันสังเกตนะคะพอ

เข้าไปค้นของในห้องอาจารย์

ห้องแรกที่เข้าไป

แต่เพียงแต่ว่าบางทีงานมันเยอะ

ใครเดินผ่านเข้าออกบ้าง
เหตุการณ์นี้นะคะแพทย์หญิงเอื้อมแข

เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายคนนี้
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ